ด้าน ถ้าคุณผู้ชมมาถึงที่ท้องสนามหลวงแล้ว

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกด้านจริงนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะตรวจสอบใน

หรือว่าตรวจสอบในสมาร์ทโฟนของท่าน

ที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วก็มารอต่อคิวตรงนี้นะครับ
ด้วยการจัดทำแล้วก็มีการโพสต์ขั้นตอนวิธีการต่าง
การปฏิบัติอย่างละเอียดตามข้อสงสัยของหลายคนนะครับ
ถึงขั้นตอนและวิธีการปฏิบัตินะครับ
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชภายในพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
กับหลากหลายคำถามนะครับที่ประชาชนหลายคนยังสงสัยนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้อธิบายแบบนี้นะครับ
อธิบายว่าปัจจุบันยังไม่มีการรับบัตรคิวหรือว่าลงทะเบียน
โดยหากมาถึงให้มองหาบอลลูนสีขาว

มองหาบอลลูนสีขาวนะครับที่จะบอกว่าจุดท้ายแถวคืออยู่ตรงไหนนะครับ
จากนั้นนะครับทางช่วงเช้าเองนะครับก็จะมีการเปิดให้เข้าทางประตูมณีนพรัตน์
และเมื่อวัดพระแก้วเปิดรับขออภัยฮะ

ก็จะเปิดให้ผู้มากราบถวายบังคมพระบรมศพ

พร้อมในโพสต์นี้นะครับก็ฝากว่าอย่าหลงเชื่อว่าจะมีการลัดคิวให้
เพราะเจ้าหน้าที่ยังต้องต่อคิวด้วยเช่นกัน
ที่สำคัญนะครับก็ต้องพกบัตรประชาชนมาด้วย
เพราะในพื้นที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของการแต่งกายนั้นนะครับก็กางเกงยีนไม่สามารถเข้าได้โดยเด็ดขาดนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงที่ใส่กางเกงเสื้อบางรัดรูปเกินไปนะครับ
รัดรูปเกินงามแขนกุดก็ไม่สามารถเข้าด้วยเช่นกันนะครับ
ที่สำคัญใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อแขนยาว
แต่ขอให้เป็นเสื้อมีแขนแต่แขนนั้นต้องไม่สั้นเต๋อเกินไปนะคะ
สำหรับความยาวของกระโปรงของผู้หญิงก็ควรอยู่ที่ระดับหัวเข่า
หรือว่าให้ดีเนี่ยก็ต้องใส่เลยลงไป
แต่ถ้าถามว่าเหนือหัวเข่าขึ้นมาเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็อรุมอร่วยให้สามารถที่จะเข้าไปได้
รองเท้าก็ควรเลือกคู่ที่สวมใส่สบาย
เนื่องจากว่าคุณผู้ชมเองต้องยืนนาน
หากชุดไม่สุภาพถามว่าทำยังไง
ต้องกลับไปบ้านใหม่ไหมไม่ต้องค่ะ
คุณผู้ชมสามารถไปที่เต็นต์หมายเลข สี่สิบสาม นะคะ
ซึ่งที่เต็นต์นี้ก็จะมีชุดให้เปลี่ยนทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละค่ะ

ส่วนกรณีเพศที่สามหากรูปร่างเป็นผู้หญิง
ก็ให้คุณผู้ชมแต่งตัวเปรียบเสมือนเป็นผู้หญิง
ก็คือใส่เสื้อมีแขนใส่กระโปรงเลยหัวเข่าลงไป
ก็เหมือนว่าร่างกายเป็นเช่นไร
ลักษณะร่างกายเป็นเช่นไรแต่งตัวเช่นนั้นนะครับ ใช่ค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการ
ไม่ต้องกังวลค่ะมาที่นี่เนี่ยเราจะเห็นเต็มไปหมดเลย

คุณสุดสกุลคุณโรสรินคะจะมีจิตอาสาช่วยเข็นให้ด้วย

แล้วก็เต็นต์กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย

เป็นเต็นต์สีขาวใหญ่มาติดต่อได้เลย

สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ให้อำนวยความสะดวกได้นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ

หนึ่งสิ่งสำคัญเรื่องของของที่ควรนำติดตัวไปด้วยค่ะ
ใครที่จะเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะคะ

อันดับแรกควรที่จะรับประทานอาหารมาให้เรียบร้อยคือทานให้อิ่มเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าหากเข้าคิวอยู่แล้วเดินออกมาเนี่ยอาจจะหลุดคิวได้
ส่วนยาไม่ว่าจะเป็นยาดมพัดยาอมน้ำต่างเนี่ย

อย่ารอว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเอาที่จิตอาสาก็ได้เดี๋ยวมีแจก
เพราะว่าบางทีเราเข้าแถวอยู่จิตอาสาอาจจะไม่ได้มาถึงแถว
อาจจะเข้าไปไม่ถึง ใช่ค่ะ
จากนี้ร่มถือว่าสำคัญมากค่ะกับสภาพอากาศแบบนี้
กันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝน
แล้วถ้าใครที่เดินทางมานะคะพร้อมกับทางผู้สูงอายุ
รวมถึงมาพร้อมกับเด็กทำป้ายชื่อไว้เลยนะ
เขียนไว้เลยแขวนไว้ที่คอเลยค่ะป้องกันการพัดหลง
ข้อมูลคืออะไรบ้าง ชื่อของตัวเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ
รวมถึงต้องเป็นข้อมูลอย่างเช่น เบอร์ติดต่อของผู้ปกครองนั่นเองนะคะ
เผื่อมีการพลัดหลงเกิดขึ้นเราจะได้ติดต่อกันได้
แต่สำหรับใครค่ะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่มีที่พักนะคะ
ส่วนประปาแม้นศรีก็มีบ้านอุ่นใจค่ะ แต่ก็ต้องเดินทางเองนะคะ
ซึ่งที่ที่สะดวกที่สุดก็คือไทยญี่ปุ่นดินแดงนั่นเอง
มีห้องแอร์แล้วก็มีรถรับส่งจากสนามหลวงด้วยนะคะ
นั่นคือการโพสต์ของเรียกว่าผู้ที่มีประสบการณ์นะ
ในการที่จะมาเข้าคิวต่อคิวนะครับ
แล้วก็อย่างที่ผู้ที่มีประสบการณ์บอกว่า
การออกจากคิวในการต่ออยู่เนี่ยนะฮะ
ขณะอยู่กลางท้องสนามหลวงอาจจะหลุดคิวได้
จริงคิวเรายังมีอยู่นะแต่อาจจะ
งได้ สิ่งสำคัญมาก อาจจะหลงอันนี้คือสิ่งสำคัญ

เราอาจจะแบบว่าเดินออกมาทำธุระส่วนตัวได้

เดี๋ยวยายกลับมานะฮะฝากคิวตรงนี้ด้วย

นี่ก็เป็นการโพสต์ในโลกออนไลน์ที่เขาโพสต์ให้ฟัง
เล่าเรื่องราวทั้งลำดับต่างให้ฟัง